เริ่มต้นที่ข่าวน่ายินดีของวงการกีฬาไทยนะครับ

ได้รับสัญชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากที่สร้างคุณงามความดีให้กับองค์การ

ได้ปลดล็อกแบนประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมา
ก็ได้เข้ายื่นขอสัญชาติไทยหลังสร้างประวัติศาสตร์
พาน้องเทนนิสพาณิภัควงพัฒนกิจนะครับ
เหรียญทองโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบที่ญี่ปุ่น
ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ได้ลงนามคำสั่งมอบสัญชาติไทยเพิ่มเติมประจำปีตามวาระ
ของนักกีฬาเทกันโดทีมชาติไทยนะครับ
ก็ได้รับสัญชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
รู้สึกดีใจที่ได้สัญชาติไทยในเร็ววันนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือตนในทุกอย่างนะครับ
ก็เปิดใจถึงความรู้สึกที่ได้รับสัญชาติไทยวันนี้

ที่สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย